สวัสดีครับ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวอะเจอกันสองคนแล้วนะอืม
ผมชนะและน้องจูด้งนะครับ ใช่ครับ
วันนี้ทำไมเหลือสองคนนะฮะพี่ โอ้โหเอาจริงๆนะ
รู้งี้ตอนเด็กตั้งใจเรียนก็ดีอะ ทำไมฮะ
จะได้เป็นหมอถ้าเป็นหมอจะได้รักษาใครได้บ้างสักคน
ดูสิอยู่กับเราได้ไม่กี่วันไปซะแล้วคุณสุพัสรา
มาวันเดียวไปเลยเหรอครับ แล้วคุณชิสาก็อำลาเราไปแล้วอีกคนนึง
ไม่มีใครรักเราเลยใช่ไหมฮะ ชีวิตนี้รักษาใครไว้ไม่ได้เลยจริง
แต่อย่างนี้ทำเป็นเล่นไปคุณผู้ชมอำกันเฉยยังไงซะเดี๋ยว
สาวเขาก็จะกลับมาปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมวันนี้อยู่กับเราสองหนุ่มไปก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งเรียนรีบเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะวันนี้เราจะแจกของรางวัล
คุณผู้ชมอยากได้ไหมครับถ้าอยากได้ add ไลน์เข้ามาเลยที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีนะครับ
ฟรีนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอบคำถามว่าคุณเนี่ย
ครับส่งกันมามากมายหลายข้อความแล้วนะด้วยความที่ว่ารายการของเราเนี่ย
ต่อจากรายการบันเทิงถูกไหมบางคนก็คอมเมนต์มาบอกอยากเห็นแจ๊กกะลีน
คุณแจ๊กกะลีนมานั่งอ่านข่าวตรงนี้

อะไรนะล้วงความลับใช่ไหมเออ

ใจคุณสายตาคุณมันบอก
เอาแต่อย่างนี้ละกันส่งกันมาเรารอจะอ่านอยู่

ช่วงท้ายรายการจะมาประกาศผลว่าใครจะได้ไป อะ ใช่

เตรียมยกเลิกพรกรฉุกเฉินครับ

วิศนุโยธินโคศกศูนย์
บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

เนี่ยฮะเขาก็มีมติกันออกมานะครับ

ตอนนี้ที่ประชุมเนี่ยมีมติ
ให้ยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
พูดง่ายพรกรฉุกเฉิน

มีผลวันไหน สามสิบ กันยายนนี้

เพราะว่าเรื่องของโควิดก็ไม่ได้ปล่อยประละเลย
แต่ประการใดคือในการประชุมวันนี้เนี่ย

เรื่องของสถานการณ์

ถ้าหากว่ามีการยกเลิกพรกรฉุกเฉินไปแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนหน่วยงานอื่นมาดูแล
โดยงานภาครัฐก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเกิด
ก็คือเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อ

ขึ้นลงขึ้นลงแบบไม่มากเกินไป

โอ้โหสูงชันจนน่ากลัวแบบนี้
และจำนวนผู้เสียชีวิตก็จะลดน้อยลง
นั่นคือการคาดการณ์ของทางหน่วยงานภาครัฐครับคุณจูด้ง
ก็คือเราก็ได้วัคซีนกันค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ

เสียชีวิตมันก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่า
อีกหนึ่งเรื่องนะครับอัปเดตกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของขยะในกรุงเทพมหานคร

มีอะไรที่รอจะทิ้งบ้าง

พันกันเลย คุณผู้ชม

ตามีถ้ามันเก่าแล้วถ้าอยากจะทิ้งก็ว่ากันไป
ใช่บอกไว้ก่อนนะอย่าไปทิ้งแม่น้ำ

ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็เลยมีโครงการขึ้นมาให้สามารถช่วยกันนัดแนะในการจัดเก็บขยะพวกนี้ครับ
คือทางสำนักงานเขตทุกเขตของกรุงเทพจะนัดแนะกันเลยแล้วเตรียมลงพื้นที่ในแต่ละเขตที่ตัวเองรับผิดชอบไปรับขยะพวกนี้จากประชาชนคนทั่วไปในทุกวันเสาร์อาทิตย์
แต่ละสัปดาห์ก็จะไปตั้งจุดเก็บแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับนี่ คือการไปสแกน คิว อาร์ Code ต่างๆเพื่อจะรับทราบถึงข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่นี่

เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง

น้ำมันจะได้ระบายได้ไงแต่พอเราพูดถึงเรื่องของน้ำท่วมที่แบบว่าน้ำรอการระบาย พวกคลองต่างๆที่มันไหลไม่ดีแล้วก็พูดถึงเรื่องของสาเหตุสำคัญก็คือครับ

ฝนจะตกอีกแล้วแต่แจ้งเตือนกันหน่อยแล้วกันนะครับรับมือกันไว้ก่อนก่อนออกจากบ้าน

พกร่มไปเสื้อกันฝนก็ได้แล้วแต่ละกันนะคุณผู้ชมทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนร่องมรสุมจะพาดผ่านเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำและมรสุมพัดปกคลุมทะเลอันดามันทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากมีลมกระโชกแรงทั่วทุกภาคของประเทศไทยครอบคลุมหกสิบสองจังหวัด กรุงเทพรอดไหมอืม
กำลังมีแผนกำลังหาดาวอยู่ดาวเท่าไหร่ดี
ดาวเรือ ไม่มีไหมไม่มีเหรอโอ้
มาถึงเรื่องของข่าวปลอมกันบ้างคุณผู้ชมอย่าแชร์นะ
เห็นเขาบอกว่าจะมีถล่มฝนถล่มถล่มสี่ภาคครับคุณผู้ชมขอโทษ
ข่าวนี้จริงหรือไม่ไปดูกันนิดหนึ่งฮะ
คุณนี่ตื่นเต้นเหมือนผมเลยนะใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม ถล่ม
เออไปถล่มซะแล้วถล่มครับถล่ม
ฮัลโหลคุณผู้ชมเนี่ยจริงหรือเปล่าข่าวนี้อะ
ตามที่มีข้อมูลเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของสี่ภาค

เรื่องนี้เป็นยังไงทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับ
คุณผู้ชมครับเขาก็ได้ตรวจสอบข้อได้จริง
กับทางกรมอุตุนิยมวิทยาและกระทรวงดิจิทัล

พบว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะครับ
นี่ฮะซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่ได้มาจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
เพราะว่าหากมีพายุเกิดขึ้นจริงเนี่ย
กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศเตือนล่วงหน้าอย่างน้อยสามวันนะครับ
เรื่องจริงของสภาพอากาศจากการติดตามสภาพอากาศในช่วงเจ็ดวันข้างหน้า
ระหว่างวันที่ยี่สิบกันยาถึงยี่สิบหกกันยาเนี่ยนะฮะ

บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ย
ก็จะระลอกอีกหนึ่งครั้ง
คือจะมาจากที่จีนใช่ไหมจะแผ่ปกคลุมลงมาจากประเทศลาวตอนบนด้วย
รวมไปถึงจะได้รับอิทธิพลจากทางฝั่งเวียดนาม
ตอนบนมันส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นฮะ นี่ฮะก็ส่งผมให้ส่งผลให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาผ่านภาคเหนือ
ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีฝนเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
แห่งในภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย
สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางเนี่ยก็พัดปกคลุมทะเลอันดามัน
เอาอย่างนี้ละกันติดตามสภาพอากาศได้กับทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวอันนี้ชัวร์นะ
กับสองสาวพยากรคุณชีสาแล้วก็คุณดาวสุพัสรานะครับ
ครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของผักกันหน่อยมันใกล้จะถึงเทศกาลกินเจ
หลายคนก็กินเจถูกไหมใช่ครับเนี่ยฮะแล้วมันทำให้ยังไงรู้ไหม
ผักมันแพงขึ้นเพราะฉะนั้นไปตรวจสอบราคาผักในตลาดกันหน่อยครับ
ก่อนจะกินเจก่อนจะล้างของกัน ครับ
ดูกันหน่อยสิครับว่าเอ๊ะผักมันราคาเท่าไหร่แล้วเนาะ
ไปดูกันครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสาธารณะสองหรือตลาดเกษตรนะครับ
ที่ตะบนตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตลงใต้ไปเลยนะ
เพราะที่ภูเก็ตเนี่ยเขาเป็นเทศกาลใหญ่ใช่ไหมการทานเจที่นั่นนะครับ
ต่างคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโหเจปีนี้ ราคาพืชผักแพงจังเลย
วัตถุดิบอย่างอื่นด้วยเป็นยังไงบ้างล่ะผมว่าไปไล่เช็คทีละอย่างกันเลยนะครับ
คือถ้าภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะขึ้นประมาณสัก ห้าถึงยี่สิบ บาทในแต่ละชนิดผักเนาะ ครับ
แล้วถ้าลงลึกไปแต่ละอย่างเป็นอย่างไรกันบ้าง
อย่างผักชีขึ้นช่ายจากกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทปรับขึ้นเป็นสองร้อยยี่สิบบาท
พริกแห้งหนึ่งร้อยยี่สิบปรับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนักเลยเอาผักกาดขาวฮะจากสามสิบห้าเป็นสี่สิบบาทขึ้นมานิดนึงแต่ก็ได้รับผลกระทบอยู่ดี โอ้
เพราะว่าอย่างอื่นมันก็แพงนี่ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ
ส่วนราคาจำหน่ายวัตถุดิบเจก็คือพวกอย่างอื่นอะไรบ้างอะ
โปรตีนเกษตรไหม หลายอย่างที่ทำมาจากผักอะโอ้โหมันก็แพงขึ้น ใช่
บอกว่าเกือบเท่าตัวเต้าหู้ไหมเต้าหู้นี่ถือว่าผักไหม

ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเองก็ไม่เคยทานเจ
เคยทานแต่มัง มังสวิรัติ
ใช่ครับมังทุกอย่างสิโอ้เอาคุณผู้ชมฮะที่ตลาดดาวทาวไปที่นี่กันบ้าง
อยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตนั่นแหละ ผักกวางตุ้งผักบุ้งจีนและคะน้า
จากเดิมนะราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทเพิ่มเป็นห้าสิบบาทแล้ว
ขึ้นช่ายเท่าไหร่จากร้อยหกสิบบาทเป็นร้อยแปดสิบบาทหัวใช้เท้าสี่สิบห้าเป็นห้าสิบ
ผักกัดขาวสี่สิบเป็นห้าสิบหก โอ้ยิ่งฟังยิ่งแบบเจ็บปวดหัวใจ ไม่มีลงเลย
ตรงนี้กันบ้างครับตลาดสดบขศตะกัวป่าจังหวัดพังงานะฮะ
ราคาพืชผักหลายชนิดเนี่ยที่จะใช้ในการประกอบอาหารในช่วงเทศกาล
ถือศิลป์กินเจปรับพุ่งพวดฮะสิบถึงยี่สิบบาทคือบวกขึ้นมานะ
เขาบอกว่าหลักเลยน้ำท่วมผลผลิตทางการเกษตรออกมาน้อยเพราะเสียหายไปเยอะ
รวมไปถึงค่าขนส่งระยะทางไกลมันแพงขึ้นไงก็น้ำมันมันแพงขึ้นนะจูด้ง
ไปถามแม่ค้ากันหน่อยนางพวงแก้วชิดเอื้อซึ่งเป็นร้านขายผักชื่อว่าร้านกระพิ้งผักสด
บอกว่าราคาผักมันปรับขึ้นนะฮะอย่างถั่วฝักยาวจากราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท ขึ้นไปหกสิบบาทจูด้ง
วางตุ้งล่ะจากสี่สิบปรับขึ้นเป็นหกสิบคณะสามสิบห้าขึ้นเป็นหกสิบแตงกวายี่สิบห้าขึ้นเป็นสามสิบห้ากะหล่ำปีสี่สิบปรับเป็นห้าสิบบาท
ยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยยิ่งเหนื่อยเหนื่อยอะไรเหนื่อยใจไม่รู้จะซื้อผักอะไรมากินดีแล้วอะ
แต่ปกติไม่กินผักใช่ไหมฮะ ปกติเอ้ยจริงๆผมคนชอบทานผักนะแล้วก็ทานเนื้อด้วยผมทานหมดทุกอย่างอย่างที่ผมบอกทานมังมังหมกทุกอย่างจริงๆ
มังฮกเม็ก ครับ นะ นี่แหละคุณผู้ชมครับราคามันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดอะเนาะ ถูกต้อง ครับ

สู้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่สำหรับเรื่องนี้ถ้าคุณชนะเนี่ย
เคยเป็นหนี้นอกระบบหรือเปล่า ไม่ เคยเลย ไม่เคยครับ ไม่กล้าเป็นครับ
ทุกวันนี้เป็นหนี้อยู่อย่างเดียว หนี้ใจครับ หนี้อะไรฮะ
ใช้ไม่เคยหมดเลยครับโอ้โหแต่ตามเต็มเก็บอยู่หน้าสตูเนี่ย
วันนี้ต้องระวังนะแต่ว่าถ้าใครเป็นหนี้นอกระบบดูให้ดีครับ

ก็ไม่มีอะตอนนี้จะทำยังไง พี่ต้องหาให้ผมก่อน

อะดูเหมือนจะจบลงด้วยดี

หรือยาแก้ไอนะ
รีบไปสนับสนุนแม่ค้าหรือว่าคนที่จะมารอเก็บตังค์คนนี้ด่วนเลย
ตะโกนกันแบบคอแหบคอแห้งเลยจูด้ง
ครับเออแบบเออมามาไม่จ่าย
ไม่ได้คือสรุปอะเถียงกันไปเถียงกันมาเขาคนที่มาทวงเนี่ย
ก็มาทวงหนี้ตอนเช้าแต่แม่ค้าเขาเหมือนเขาเอาเงินไปลงทุน
แล้วมันไม่มีอะให้ทำยังไง คือทวงกันไปทวงมาบอกไม่มีมี แล้วตอนนั้นมีเท่าไหร่
บาทจะเอาไหมคนทัวร์บอกเอ้าเอามานะสิบเอ็ดบาทก็เอามาดิเออ ภาษาบ้านๆนะมีเท่าไหร่ก็เอา เอาตามสุภาษิตทั่วไปนะอันนี้ไม่ได้พูดทะลึ่งนะ กำขี้ดีกว่ากำตด แบบนั้นเลยใช่ไหม เออ เออ ไหนๆก็มาใช่ไหนๆก็มาแล้วมาเอาก็เอาแต่ดีนะที่เขาไม่ทำร้ายอะนะ ดีนะ อืม
โหเนี่ยซึ่งแม่ค้าดังกล่าวนะฮะคือใคร
แม่ค้าคนดังกล่าวครับอายุห้าสิบ
สอง ปีเธอเปิดร้านอาหารอาหารตามสั่งอยู่ครับ
อยู่ในซอยหลังสำนักงานไฟฟ้า
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นี่เองครับครับ
ซึ่งวันเกิดเหตุนะเป็นวันที่สิบเก้ากันยายนเวลาประมาณเก้าโมงครับ
ได้มีแก๊งเงินกู้รายหนึ่งเดินเข้ามาเก็บเงิน

ก็อย่างที่ผมบอกตอนเช้าเอาเงินไปลงทุนแล้ว
ไม่มีตังค์จ่ายทำไงเขาก็มีปากเสียงกันสุดท้าย
ขอสิบเอ็ดบาทมีสิบเอ็ดเอาเอาสิบเอ็ดก็เอา
ส่วนเหตุผลที่ตัดสินใจไปกู้เงินนอกระบบแก๊งนี้
เพราะอะไรเพราะว่าช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ
ขายของไม่ดีเลยแล้วต้องเลี้ยงลูกหลานด้วยนะ
รวมก็ห้าคนค่าเช่าร้านอีกเดือนละพันนึงค่าน้ำค่าไฟ
เดือนละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทรวมทั้งยังมีต้นทุนซื้อของ
มาขายรายวันอีกด้วยนะ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

อ่าหมุนไม่ทันทำไงล่ะกู้เงินซะเลยกู้เท่าไหร่กู้สี่พัน แต่แต่ ครับ
แต่เขาให้มาเท่าไหร่รู้ไหม สามพันหกร้อย โอ้ เออ
แล้วต้องจ่ายคืนเท่าไหร่ครับ ต้องจ่ายคืนนะจ่ายเป็นรายวันด้วย
จ่ายวันละสองร้อยบาทรวมยี่สิบสี่วันช่วงแรกก็จ่ายตรงก็แหละ
แต่ว่าหลังมามันก็ไม่มีเงินนะสิมันก็นะขาดสภาพคล่องนะครับ
แล้วก็เจ้าหนี้รายนี้เนี่ยนอกจากเจ้าหนี้รายนี้แล้วแหละ
เธอยังมีเจ้าหนี้อีก สี่ถึงห้า รายด้วยนะครับที่ต้องจ่ายรายวันเช่นกัน
ก็เลยจึงจะขอลดเหลือวันละ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
แต่เจ้าหนี้รายนี้เออไม่ยอมนี่ฮะโอ้โหขนาดเขาบอกนะ
ว่าเจ้าหนี้รายอื่นผ่อนผันได้แต่เจ้านี้ไม่ยอม
เห็นบอกว่าในวันนั้นน่ะ โต้ เถียงกันดังแล้วมีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมา อันเนี้ยใช่ ไหม

คือเหมือนมีคนไปฟ้องตำรวจว่าแก๊งเงินกู้รายนี้มาแล้วมาข่มขู่
บอกไม่กลัวตำรวจแล้ววันนั้นเจอตำรวจพอดีเลยคุณจูด้ง
มาจริงนี่ฮะแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือรถเก่งคือเป็นรถของแก๊งเงินกู้นะ
แล้วทีนี้ตำรวจก็มาพอดีนะ นี่ฮะรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจมาเลย อืม

ขี่มาเลยใช่หรือเปล่าประกบเลยนะฮะนี่
อ่าแล้วเห็นบอกว่าวันนั้นพอเจอตำรวจแล้วเนี่ยเห็นภาพนะ
ก็คือพากันไปที่สอนอถูกไหม
ใช่ครับ ไปที่สพหนองไผ่นะแล้วก็ทำการเจรจาไก่เกลี่ยกันเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนผัน
ใช่ แต่พูดถึงมันก็ต้องทำให้มันถูกกติกานะในเรื่องการไปกู้ยืมเงิน
แม้จะเป็นเงินนอกระบบก็ตามแต่มันก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่
เรื่องของการที่จะมาทวงเงินคืนนะครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างนะฮะ
เรื่องของการเข้าห้องน้ำบางคนบอกคุณชนะมาพูดเรื่องการเข้าห้องน้ำทำไม
เมื่อไม่กี่เดือนก่อนถ้าจำกันไม่ผิดนะผมว่ามีข่าวเรื่องของผู้หญิงที่ติดอยู่ในห้องน้ำ
เรียกได้ว่าเขียนจดหมายลาเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าจะออกมาไม่ได้แล้ว
ไปดูคลิปนี้หน่อยเป็นเรื่องของวิธีในการเอาตัวรอดถ้าหากว่าติดอยู่ในห้องน้ำครับ

นะไอ้ประตูห้องน้ำเนี่ยมันเหมือนมีบานเกล็ดพลาสติก

นี่ประตูมันเปิดไม่ได้ลูกบิดมันทำไมภาษาบ้าน
ลูกบิดหวาน หมุนจนหวานเจี๊ยบคือมันบิดไม่ได้ไงจูด้ง
ครับพอบิดไม่ได้กรอนมันไม่ได้สลัดออกมาก็เปิดประตูไม่ได้ดิ
ทำยังไงนี่นี่มองไปรอบห้องน้ำก่อนเลยจะทำยังไงดี
นี่ครับเธออาศัยการดึงแล้วก็บิดเอาไอ้บานเกล็ดพลาสติก
ของประตูห้องน้ำออกค่อยดึงออกทีละแผ่นทีละแผ่นทีละแผ่น
แล้วแล้วมุดออกมา
เรื่องจริงนะเธอบอกว่าเธอประสบเหตุแบบนี้จริง
แล้วก็ถ่ายแบบนี้เอาไว้เลยเพราะว่าวันนั้นเธอน่ะพกเอามือถือไปด้วย
หวังว่าการถ่ายคลิปในการเอาตัวรอดในครั้งนี้มันจะเป็นวิทยาธาร
ให้ใครต่อใครหลายคนถ้าเกิดว่าไปประสบเหตุว่าติดอยู่ในห้องน้ำแล้ว
จะได้หาทางออกมาได้เพราะว่าเอาจริงๆนะเรื่องของการที่
ห้องน้ำเนี่ยถ้าเกิดมันเปิดประตูไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ประตูแบบนี้ล่ะใช่ไหม
คำถามมันเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นประตูไม้ไม้อย่างเดียวเลยนะ
แบบที่เป็นในข่าวจะหนีออกมายังไงตั้งสติก่อนนะครับ
แล้วก็ลองดูซิว่ารอบห้องน้ำเนี่ยมันมีช่องมีทางออกตรงไหนได้บ้าง
หรือมันมีช่องเล็กตรงไหนบ้างที่จะสามารถพูดหรือส่งเสียงขอความช่วยเหลือออกไปได้
นี่แหละฮะเป็นประสบการณ์เล็กน้อยเอามาให้ดูกัน
ผมเชื่อว่าแต่ละคนประสบการณ์ในการเข้าห้องน้ำแล้วเหมือนกับว่าติดอยู่ในห้องน้ำ
มันแตกต่างกันเพราะสถานที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่อย่างแรกคือต้องตั้งสติก่อน ใช่ครับ
แล้วค่อยหาวิธีแก้ในสถานการณ์นั้นไปครับ
ครับคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันบ้างครับเป็นข่าวนอกประเทศที่ประเทศจีน
เขาหนีหมี เออแล้วเขาขึ้นไปบนหลังคาครับแล้วหมีเนี่ยตามเข้ามาด้วยนะครับ ให้หนีหมี
อ้าวข่าวนี้เหมาะกับคุณจริงคุณเล่าให้ผมฟังหน่อยมันเป็นยังไงเนี่ย
หนี หนีหมี นี่ฮะโอ้โห คุณผู้ชมครับหมีดำเป็นนักปีนป่ายที่เชี่ยวชาญนะฮะ
โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ในการนอนบนยอดไม้อย่างว่าเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย
ชายคนนี้เนี่ยเขาจะหนีขึ้นไปบนหลังคานี่แล้วน้องหมีทำไง
แล้วคนข้างล่างมีก็ไม่ไล่นะฮะขึ้นจะไปไล่คนข้างบน
ดูนะครับผมนะตอนแรกเห็นมันปีนอย่างนี้ผมนึกว่าคนคนในชุดหมีหรือเปล่า
เพราะมันปีนป่ายยังกับคนเลยอะ ใช่ไหมดูสิ ใช่ มันออกสเต็ปคือมือหนึ่งเท้ามือ
ถึงส่ง เฮ้ยหรือมันเป็นหมีนินจาดูสิ
โอ้โห โยกซ้ายโยกขวาแต่มัน คือหมีจริงๆนะเฮ้ย เออ
ใช่ฮะ แล้วมันขึ้นไปไล่คนคือปกติหมีนี่มันกินคนไหมพี่
นี่ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่จริงมันไม่นะเท่าที่เคยดูในสารคดี
จะมีก็แต่ในนงในหนังที่เห็นว่ามันดุร้ายใช่ไหม
แต่เนี่ยดูแล้วมันก็ดุร้ายจริงนะโอ้โหแล้วดูสิครับ
เอาใจมันไม่ถูกหรอกครับว่ามันจะไปทางไหนอะไรยังไง ใช่
แต่นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศถูกไหม
ครับต่างประเทศที่ประเทศจีนแล้วหมีเนี่ยคุณผู้ชมอย่าพยายามเข้าไปใกล้นะ
เพราะว่ากงเล็บเขาเนี่ยเวลาเขาตะปบทีน่ะหน้านี่ไม่เหลือเลยนะ
ทีเดียวก็ไม่รอดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยรายงานเขาบอกว่า
ชะตากรรมของหมีตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวก็อัปเดตกันอีกที

เขาว่ากันว่าเจอหมี ให้แกล้งตาย เคยได้ยินไหม เออ อ๋อ เออเออเออ
แต่ส่วนใหญ่กลัวจะตายจริงอะดิ มันใช้ได้เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มาเรื่องนี้กันบ้างเผื่อใครหิวแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาของกินอร่อยอร่อย
บอกเลยนะเมนูนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันที่ไหนแล้วหาทานยากด้วย
ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
อ่าคุณจูด้งครับพอเดาออกไหมว่านี่คือเมนูอะไรครับ
เห็นไหมดูดูดู ตะไคร้ เออ เหมือนทอดมันเหรอ
ตอนแรกเลยนึกเหมือนผมเลย ทอดมันหรือเปล่าเออ
เพราะเวลาหน้าตามันย่างออกมาแล้วมันคล้ายฮะ
แต่ผมนึกถึงอีกหนึ่งเมนูครับ คืออะไรครับ?
กุ้งพันอ้อย คุณเคยทานไหมอาหารเวียดนาม?
ยังเลยครับกุ้งพันอ้อย เออทำไมต้องพูดเบาๆหรือพูดดังๆสิ
เคยแต่พันลำ ไม่เคยทานก็ไม่เป็นไร
เรื่องของเรื่องดูมันมันคล้าย แต่เห็นแล้วเนี่ยก็ดูน่ากินน่าทาน
งั้นบอกเลยนี่คือเมนูไก่ตะไคร้ เหมือนกับว่าเป็นไก่สับที่เอามาทำว้าว
แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าไก่ที่แบบมาปรุงรสหน่อย
แล้วมาปั้นเป็นก้อนห่อกับต้นตะไคร้แบบนี้
แล้วเอามาย่างย่างให้ได้แบบสุกพอดีกลิ่นมันจะหอมหวนชวนรับประทาน
ขายแพงไหมอะไม้ละสิบบาท

จริงนี่เคี้ยวยันตะไคร้ได้เลยนะเขาบอก
ชื่อร้านว่าเฮ้ย ไก่ตะไคร้ จริงๆชื่อร้านเขาเฮ้ย ไก่ตะไคร้นะครับเป็นร้านของ พี่สาวคนสวยคนนี้นี่แหละครับ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เออ
ขายเฉพาะวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองจนถึง ยี่สิบนาฬิกาก็คือ สองทุ่ม
ที่ตลาดนัดเลี่ยงเมืองหรือว่าตลาดนัดหน้าวังซอยแปดแขวงจระเข้บวกเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร
ไปดูเรื่องนี้หน่อยปกติเนี่ยมีพ่อมีแม่แล้วมีอะไรอีกฮะ
ลูกครับ เก่งไหม ถูกใช่ไหม โอเค โอ้ถูกต้องถูก ถูก
ไปดูครอบครัวนี้ต้องบอกเลยว่าโอละเวงมากจะโอละเวงขนาดไหนติดตามในช่วง สกิดยิ้ม สะกิดยิ้ม
มือครับ มือครับ มือใช่ไหม
ผมมองแวบนึกว่าขา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับจูด้ง

แม่ ขอให้พ่อขอขอทีนึงหอม แก้มที นึง เอออา อา
ลูกเป็นไงล่ะเป็นลูกชายนะแบบหึงแม่ไง

ปุ๊บไปทีนึง ตบเข้าไปเลย

แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นเด็กชายลูกชาย
มักจะห่วงคุณแม่แต่ถ้าเป็นลูกสาว

อย่างคุณมีลูกสาวลูกสาวห่วงคุณไหม?

มีครับมีเขา ถ้าถ้า เป็นยังไง

เอาแต่ละบ้านความน่ารักก็ไม่เหมือนกันแบบนี้
เอาความน่ารักของบ้านนี้มาให้ได้ติดตามรับชมกันนะครับ

มาดูเรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหบอกเลยนะ
จับให้ได้ถ้านายแน่จริง
เพราะหนูตัวนี้มันวิ่งเร็วมากครับ
คือตอนแรกนึกว่าจับได้แล้ว

แล้วหนูยังไงหนูยังไงมันออกมา

กรี๊ดการ์ดกรี๊ดการ์ดเสียงดังโวยวาย
อย่างว่าล่ะครับใครที่กลัวหนูผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวหนูเหมือนกัน
เจอแบบนี้เข้าไปก็กลัวตกอกตกใจ
จริงเจออย่างนี้ไม่ได้หรอกครับกลัว

อย่างนี้แหละเราเจอเราก็ต้องแบบทำใจดีสู้หนูไง
บางทีนะหนูมาไม่ทันให้ตั้งตัว
ครับพี่ก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันเพราะว่า

โดนจับได้ไงโอ้โหทีนี้ล่ะตายเลย
ไอ้หนูว่ารอด ตาย

เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปนี่เลยเขาช่องลม
ไปกันต่อฟินต้องบอกเลยว่าสวยมาก
คุณผู้ชมจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
คุณผู้ชมครับนั่งอยู่บ้านอย่านิ่งดูดาย
รีบส่งไลน์มาพูดคุยกับเราแล้วมาตอบคำถามกัน

เพียงตอบว่าคุณเนี่ยอยากเห็นความพิเศษอะไร
ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวของเราครับ
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
ส่งกันมามากมายหลายข้อความนะแต่บางข้อความให้ไม่ได้จริง

บางคนบอกว่าอยากเห็นความพิเศษคือเอาใครมาอ่านก็ได้ที่ไม่ใช่คุณชนะ
อันนี้ข้อความพวกนี้ผมลบไปหมดแล้วนะครับ

โอ้ยนี่คุณตกเองหรือเปล่า
คุณผู้ชมเห็นคุณจูด้งเนี่ยอยากจะพาเราไปเที่ยวเหรอ
ใช่คุณผู้ชมครับเตรียมตัวเปียกได้เลย
เพราะผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อที่เขาช่องลม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพาคุณไปดูน้ำตกจะสวยขนาดไหน
ตามดูในช่วง สบัดทั่วไทย

ตอนที่แล้วผมพามาเที่ยวเขาช่องลมจังหวัดนครนายก
การเดินทางก็จะเริ่มจากการตั้งต้น

จะมีซุ้มขายตัวเรือหางยาวนำเที่ยว

ราคาเหมาลำละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แต่ถ้ามาแปดคนขึ้นไปค่าเรือคนละสองร้อยบาท
โดยมีระยะเวลานำเที่ยว หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วต้องกะเวลาเดินเที่ยวดีๆนะครับ
ไม่งั้นเนี่ยได้เสียค่าเรือเพิ่มแน่นอนถ้าใช้เวลาเกินเดี๋ยววันนี้มาตามต่อกันครับว่า
การเดินทางเข้าไปยังเขาช่องลมโดยเฉพาะปลายทางที่มีน้ำตกเขาช่องลม
จะลำบากยากง่ายขนาดไหน
Super view super view เขาช่องลมโอ้โห เย็นมากคุณผู้ชมดูดิ
เสื้อปลิวเลยอะโอ้โหอันนี้คือน้ำตกแบบย่อมๆเนาะนี่ก็สวยนะ
เล่นน้ำได้อยู่นะอันนี้น้ำไม่ค่อยแรงมากแล้วก็ตรงนี้จะน้ำแรงหน่อย
ตรงนี้ต้องระวังคุณผู้ชมครับดูดิเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวข้างในมีอีกครับ
ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่าไปกันเลยครับ ไป
ด่านต่อไปมีเชือกแล้วนะฮะ นี่คือสัญลักษณ์แห่งการ adventure นะฮะ
เอาเรื่องคุณผู้ชมฮะ มาเราจะผ่านจุดนี้ไปด้วยกันนะฮะ
อุ๊ยมีตะไคร่น้ำด้วยอันนี้ลื่นนะต้องระวังนะครับผมไปนั่นแหละ
อึ๊บอึ๊บเออเอ้ยคุณผู้ชมครับไปเรื่อยๆนะ ต้องค่อยๆนะครับ
นี่คุณผู้ชมขึ้นมาแล้ว โอ้ นี่ยังมีขอนไม้ครับ
ฮึบเออโอ้โหผ่านเข้ามาได้เฮ้ย ยังมีเชือกอีกนะฮะ
ยังไม่หมดนะครับดูนะฮะโอ้โหเส้นทางนี้อันตรายมากๆเลยทีเดียวครับ

ตรงนี้เริ่มมีความเป็นน้ำตกมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะ
กว่าจะเข้ามาเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีต้นไม้เอ๊ะเราจะไปยังไงนี่ฮะ
นู่นครับทางนู้นเขามีเชือกฮะเราต้องโรยเชือก
โรยตัวไปเกาะไปเรื่อยๆตรงนี้ครับเพื่ออ้อมต้นไม้
อันนี้ทางจะยากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพักเหนื่อยเสร็จแล้ว

เย้คุณผู้ชมในที่สุดก็ถึงแล้วนะครับกับน้ำตกเขาช่องลม
กว่าจะมาถึงเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที
ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเชือกให้ไต่มีหินให้เกาะนะ
ใครที่ชอบ adventure นะ ต้องชอบมาก ๆ เลย
ผมบอกเลยว่าที่นี่สวยงามมาก
บรรยากาศข้างในเนี่ยโหสดชื่นไปด้วยไอน้ำ
สูดแล้วมันแบบผ่อนคลายเย็นมากไม่ร้อนมาก
น้ำนี่ก็หูสะอาดเย็นน่าเที่ยวจริงๆคุณผู้ชมครับ
โอ้โห สุดยอด
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการมาเที่ยวเขาช่องลม
จังหวัดนครนายกซึ่งมาที่เดียวได้เที่ยวถึงสองแบบ
สไตล์อย่างเขาช่องลมก็จะเป็นการเที่ยวแนวเดินเทรลลัดเลาะ
ไปตามลำน้ำมีการปีนป่ายไต่เชือกออกแนว adventure เล็กน้อย
โดยมีปลายทางอยู่ที่น้ำตกเขาช่องลมเป็นน้ำตกเล็ก
แต่สายน้ำแรงและเย็นฉ่ำมากๆส่วนจุดต้นน้ำจะเป็นการเดินเที่ยวชิล
ไปตามลำน้ำและแวะเซลฟี่ถ่ายรูปเพลิน
ใครชอบแบบไหนก็เผื่อเวลาเดินเที่ยวกันให้ดีๆนะครับแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมด้วย
โดยเฉพาะการเดินมาถึงน้ำตกเขาช่องลมเนี่ยบอกเลยว่า
เหนื่อยไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะครับส่วนครั้งหน้าผม
จะพาไปสะบัดทั่วไทยที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ คุณจูด้ง คุณบุกไปสุดจริงๆเลยนะ นี่แหละครับ ใช่ครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับ
อยากไปไหมฮะอ่าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากไปเนี่ย อยากไปฮะ
แนะนำเลยว่ารองเท้าเนี่ยควรเตรียมรองเท้าที่มันไม่ลื่นมาก
เพราะว่าระหว่างทางมันเป็นทั้งหินทั้งดิน
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เห็นบอกว่าวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมากต้องวางแผนให้ดีๆนะครับครับอะคุณผู้ชม
อยากจะให้ดูพี่รายเดอร์คนนี้หน่อยทำไมขาวโพลนไปทั่ว
ราวกับว่าไปปาร์ตี้โฟมมาซะอย่างนั้นอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
โอกาสสุดท้ายแล้วนะนี่คือเบรกสุดท้ายแล้วด้วย
รีบส่งข้อความมาบอกหน่อยว่าต้องการเห็นอะไรพิเศษในรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยรายเดอร์เขาบอกว่าลำบากยิ่งนักอาหารก็ต้องส่งรถก็ต้องล้าง
ทำไปพร้อมกันเลยได้ไหมล่ะ
ทั้งส่งอาหารทั้งล้างรถ

แล้วเดี๋ยวก็ไปล้างเอาดาบหน้า
ฝนตกเดี๋ยวมันก็ชำระล้างออกไปเอง
สุดท้ายครับฝนตกข้างหน้า

แล้วฟองทุกอย่างก็ไปรวมกันในถุงอาหาร
เรียบร้อยเลย
กลายเป็นส้มตำฟองฟอดไปเลย

เอามาให้ดูขำเป็นคอนเทนต์นะครับคุณผู้ชมครับ

ครับผมต้องขอขอบคุณคุณเจและคุณบีมากด้วยนะครับแต่ว่า
ตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลรางวัลแล้ว

ยันคงถาวรครับ

เพื่อแนะนำสุขภาพจ้า

นี่นะคุณผู้ชมใครที่พลาดโอกาสครั้งนี้ไป

เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลชิ้นอื่น

ขอบคุณทุกข้อความจริงที่ส่งกันมา

กับการเต้นน่ารักของน้องคนนี้

ตำแหน่งธิดารถแห่รออยู่แล้ว

กับรายการเปิดปากกับภาคภูมิ

ชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัด
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์